สิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา
หนักหนา จนเธอไร้ความเชื่อมัน
เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่อย่านาน
เพราะใจที่ทรมาน
คอยนานจะผ่านสิ้นลม เอาละครับก็จบลงไปแล้วนะครับ ใจสารภาพการร้องเพลงที่ไม่เคยร้องมาก่อนเลยนี่มันเป็นยังไงบ้างครับ ค่ะ แม่
เบิร์ตไม่รู้ความมั่นใจมันหายไปไหนหมดตอนนี้ นอกจากเป็นเพลงที่ไม่เคยร้องมาก่อน
แล้วดันเป็นเพลงที่ทุกคำมันเป็นตัวเงินด้วย

ถ้าร้องในวันปกติมันความหมายไม่ได้ผิดเพี้ยนอะยก
ความกดดันเนี่ยก็มาตกอยู่กับคุณเบิร์ตนะฮะ

คุณซิมเพลงนี้พอจะจำเนื้อเพลงได้บ้างไหมครับ
เคยฟังค่ะได้บ้าง
คิดว่าคุณเบิร์ตเขาน่าจะได้ไหมฮะ

เป็นคู่ที่ต้องร่วมทางไปชิง

ลงไปนั่งอยู่กับลูกกับภรรยาให้สบายใจก่อน

แท็กมือกันแล้วเปลี่ยนขึ้นมาเลยค่ะมา
มุมแดงคุณซิมแม่ขาถั่วต้มคนขยัน

เป็นทั้งแม่ที่ไม่เคยอ่อนเพลีย
เป็นเมียที่ไม่เคยอ่อนแรง
และยังเป็นแม่ค้าขายถั่วต้ม
ที่ต้องดิ้นรนต่อสู้ชีวิต
ทุ่มเทให้กับคนที่ไม่รักมีแต่เหนื่อย
ทุ่มเทให้กับงานไปเรื่อยๆถึงจะเหนื่อย

ชื่อศรีรัตน์นามสกุลล้ำสกุล
ชื่อเล่นซิม อายุ สามสิบสี่ ปี

วันนี้ซ้อมร้องเพลงมาเต็มที่แล้วค่ะ

งานขายถั่วต้มเป็นงานที่เธอรักและเอาใจใส่เป็นพิเศษ
เพราะเธอขายมานานกว่าห้าปี

จะเป็นถั่วต้มที่รับมาจากโรงต้มที่ใหญ่ที่สุดในย่านรามอินทราค่ะ
ก็คือชื่อลุงต้มเจ๊อัชรา
ผ่านกรรมวิธีที่สะอาดสดใหม่

หวานมันอร่อยโดยเฉพาะเม็ดถั่วนะคะ
ก็จะเป็นเม็ดถั่วที่แก่แล้วก็เต็มเมล็ด
ใครซื้อไปได้กินนี่จะต้องกลับมาซื้ออีกค่ะ
ทุกวันซิมจะไปรับถั่วต้มที่โรงงานต้มถั่ว
แล้วเอาไปขายรายได้ก็เพื่อเอาไว้ใช้เลี้ยงทุกคนในครอบครัวที่เธอรัก
ทุกวันนี้ต้องสู้ชีวิตก็เพราะผู้ชายคนนี้ค่ะ

เมื่อก่อนเขาก็จะรับงานช่างเชื่อม
เชื่อมหลังคาเชื่อมเหล็ก
ทำรับเหมาทำตู้ห้องเย็นอะไรอย่างนี้ค่ะ

ทำมาวันละไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมง

จากการที่ชัยสามีของซิมต้องเชื่อมเหล็กเป็นเวลากว่ายี่สิบปี
หรือประมาณ ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อย กว่าชั่วโมง
ส่งผลกับสายตาของชัยเป็นอย่างมาก
ก็เลยส่งผลให้ตาข้างซ้ายเขาอะค่ะ

ส่วนข้างขวาก็คือสั้นสามร้อย
ทุกวันนี้ไปไหนมาไหนก็ลำบากค่ะ
คือแบบจะขาดแว่นไม่ได้เลยแล้วก็

เราจะต้องคอยขับตลอดเพราะว่ามองไม่เห็นทาง
ก็เป็นห่วงค่ะเป็นห่วงอยากให้เขาหาย
วันนี้ซิมเตรียมตัวมาเต็มที่
เพื่อเป้าหมายที่เธอตั้งใจไว้
อยากได้เงินสักก้อนหนึ่งค่ะมารักษาตาเขา

มาเอาใจช่วยซิมแม่ค้าขายถั่วต้มคนขยันคนนี้กันนะครับ
เขาว่ากันว่าความรักทำให้คนตาบอด
แต่วันนี้ซิมจะใช้ความรักทำให้แฟนกลับมาตาดีเหมือนเดิม

สายตาเขาไม่ปกติไม่ดีค่ะ

เคยไปรับทำทำบ้านเพื่อน
แล้วทีนี้เศษปูนกระเด็นเข้าตา

ใครจ้างไปทำอะไรก็คือทำหมดทุกอย่าง

เวลาเชื่อมเหล็กก็จะต้องมีประกายไฟ
ใช่ครับแล้วก็แสงมันแรง
แล้วก็จะมีควันเวลานั้นก็จะสูดเข้าไป

เคยไปหาหมอแล้วก็หมอเขาบอกว่า
ไม่แน่ใจว่ามันเป็นแผลหรือเป็นแผลเก่าหรือว่าเป็นแผลใหม่
แล้วก็ขึ้นหัวใจเขาก็ผิดปกติ

เราไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าน่าจะเป็นจากการทำงานของเขาเนี่ยครับ
และณปัจจุบันนี้อาการทั้งหมดในการทำงานเนี่ย

เพราะว่าเมื่อไม่กี่ปีมาอุบัติเหตุรถชน
แล้วก็หายปลาร้าตรงกระดูกตรงนี้ครับ
ก็แบบเหมือนโผล่ขึ้นมาค่ะ
แล้วก็หมอก็สั่งบอกว่าห้ามทำงานหนัก
ตอนนี้ก็คือไม่สามารถไปเชื่อมเหล็กอะไรได้แล้ว
ก็ทำได้ค่ะทำได้บ้างก็รับงานมาทำที่บ้านบ้าง
แต่ว่าจะแบบหนักอะไรไม่ได้
คุณชัยคะในระหว่างที่ทำงาน
ทำงานเป็นช่างเชื่อมมาทั้งหมดกี่ปีคุณชัย

ทำไมถึงเลือกเป็นอาชีพช่างเชื่อมอะ
มันเป็นสิ่งที่ชอบแล้วก็หารายได้ได้ดีครับ
ถือว่าเป็นรายได้ที่เป็นกรอบเป็นกรรมกับอาชีพนี้

ทำมายี่สิบกว่าปีมันเริ่มมีอาการที่ไม่โอเค

ก็ประมาณสักห้าปีให้หลัง
เริ่มอาการเริ่มแรกนี่มันเริ่มจากไหนก่อน?
ปอดครับปอดปอดเป็นจุด

แล้วเขาวินิจฉัยโรคเลยว่ามันมาจากการทำงานของเราไหม
มาจากการทำงานของเราฝุ่นควันเชื่อมกัดเชื่อมที่เราเชื่อม
แล้วหลังจากนั้นมีอาการอะไรเพิ่มเติม
แล้วก็จะเป็นพวกคลื่นหัวใจก็เกี่ยวกับการเชื่อมเนี่ยครับ
ก็เข้าไปทำทำให้ระบบคลื่นหัวใจมีปัญหา
ครับผมปกติมันจะเป็นคลื่นสม่ำเสมอ
แต่ผมจะขึ้นมั่งลงมั่ง

ไปทำงานแต่ก่อนผมไปทำงานเมืองนอกด้วย
คือนอนอาจจะแบบหลับไปเลยอย่างนี้
ที่เขาเรียกว่าเป็นโรคไหลตาย ครับ
แล้วนอกจากปอดกับหัวใจคุณชายเห็นบอกว่าสายตา

ถ้าสมมุติว่าณตอนนี้คุณชัยไม่มีแว่นสามารถเดินไปไหนได้ไกลขนาดไหน
ถอดอย่างนี้ก็มองไม่เห็น เรียบร้อยไปแล้ว
คือมันจะเป็นเบอร์ใช่ไหมครับมันไม่ใช่มืดใช่ไหมครับ

แต่ถ้าไม่ใส่คือจบเลยไม่สามารถเคลื่อนย้ายตัวเองไปไหนได้เลย

ก็เป็นพ่อค้าขายถั่วต้มช่วยเมีย
ช่วยภรรยาตอนนี้ก็คือเป็นผู้ช่วยภรรยา

แล้วก็รับงานมาเชื่อมที่บ้านบ้าง

ช่วงนั้นเนี่ยที่คุณชัยทำงานไปได้ใครเป็นคนทำงาน

ทำงานคนเดียวก็ให้เขาเลี้ยงลูกไปอะไรอย่างนี้

เริ่มจากอะไรเป็นอาชีพแรกฮะ
ค่ะแค่กำดอกไม้พอไหมคุณซิม
ไม่พอค่ะแม่ก็ให้กำละหกสิบตังค์

หลังจากกำดอกไม้ให้คุณแม่เนี่ยพอไม่พอแล้วขยับขยายไปทำอะไรคะ
เก็บดอกสโหน่หลังบ้านมั่ง
เก็บผักรอบบ้านไปขายตลาดมั่ง
ฝากแม่ไปขายสามสิบสี่สิบบาทก็เอาค่ะ
ระหว่างที่เราต้องทำงานหนักแล้วสามีไม่สามารถทำงานได้เลย

รู้สึกแบบทำไมชีวิตถึงได้แย่ขนาดนี้อะไรเงี้ยบางทีมีเงินติดตัวในกระเป๋า
ไม่ถึงสิบบาทเลยนะ ขอข้าววัดกินก็ขอเคยขอไปแล้ว
แต่เราไม่เคยบอกแม่แล้วก็แบบ ไม่อยากให้เขาแบบ เครียด
ไม่สบายใจกับเราอะไรอย่างเงี้ย เคยท้อจนคิดอยากจะทอดทิ้งสามีไหม?
เรามีความรู้สึกว่าต่อสู้กันมาจนขนาดนี้แล้วแบบก็
ถ้าจะทุกข์ก็ ทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกันสุขก็ต้องสุขด้วยกันอย่างนี้ค่ะ
ถ้าจะมีก็ต้องมีด้วยกันอย่างนี้ค่ะอยู่กันมาจนสิบสามปีแล้วเนอะ
ห่วงอะไรสามีบ้างคะ ทุกอย่างค่ะหลายเรื่อง ตาการใช้ชีวิตคือแบบ
กลางคงกลางคืนอะไรอย่างนี้เขาจะขับรถไม่ได้เลยก็ต้องเป็นเราอย่างนี้

ขอบคุณทุกอย่างที่แบบดูแลขอบคุณที่ร่วมทุกข์ร่วมสุข
ไม่ว่าเราไม่สบายอะไรหนักขนาดไหนเขาก็มีเขาก็ดูแล
คุณชัยค่ะขออนุญาตถามคุณชัยอย่างนี้นะคะว่า
เราเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงมาตลอดเลย
ดูแลทั้งภรรยาและลูกน้อยที่กำลังน่ารัก
แต่มาวันหนึ่งร่างกายเรามันเสื่อมสภาพเร็วกว่าปกติ
จนไม่สามารถทำงานได้เวลาเห็นภรรยาออกไปทำงานรู้สึกยังไง
ก็เป็นเป็นห่วงเขาครับ ไม่อยากให้เขาทำงานหนัก
เวลาเห็นภรรยาเหนื่อยคุณพี่ชัยปลอบโยนว่ายังไงบ้างคะ

ที่คุณซิมจะสู้เพื่อพี่ชัยและลูกสาว
แล้วก็คุณแม่ด้วยบนเวทีของเรา

ขอบคุณ ที่ทำให้รู้ว่า โลกนี้มีรัก อยู่จริง

เป็นคำง่ายแต่จับใจเหลือเกิน มีจริง
ความรักก็ช่วยให้ทุกอย่างนี่มันผ่านไปได้
ทีนี้คุณซิมอยากจะได้เงินทุนเอาไปทำอะไรบ้างครับ
หลักเลยก็อยากจะได้ไปทำเลสิกตาให้แฟนเนี่ยค่ะ
นี่ถามหมอยังคะว่าไงมั้งถ้าทำแล้วหายไหม
ก็หมอก็ไม่รับปากว่าจะหาย
แต่ว่า อาจจะดีขึ้น อาจจะดีขึ้น

บ้านคุณซิมเนี่ยก็คือปัญหาหลักคือปัญหาสุขภาพของสามี
ถ้าสุขภาพดีขึ้นในชีวิตก็จะดีขึ้นเลยว่าอย่างนั้น
อยากทำฟันให้แม่ด้วย

เห็นคุณซิมในภาพชีวิตนะคือสู้มาก
แต่ไม่ได้สู้เพื่อตัวเองนะสู้เพื่อครอบครัว
ครับ ทำตาให้สามีทำฟันให้คุณแม่ นะคะก็เป็นกำลังใจให้
ถ้าเหลือก็เป็นทุนการศึกษาให้น้องอันอันไป
นะครับเอาละครับทราบวัตถุประสงค์กันแล้ว
ตอนนี้ก็มาเป็นเรื่องของการแข่งขันกันนะครับ
และตอนนี้พร้อมอยู่แล้วค่ะนะครับมาถ้าพร้อมนะครับ
อินโทรยกที่หนึ่งนะครับของคุณซิม มาเลยครับ
เพลงอะไรยากง่ายขนาดไหนคุณซิมค่ะ
เมื่อไหร่จะพอของเดือนเพ็ญอำนวยพรค่ะ
ช่วงก่อนโควิดก็ร้องตามงานอะไรอย่างนี้ก็มีร้องบ้าง
แต่ว่า หลังมาไม่ได้ร้องเพลงหลายเดือนแล้วเราก็ ไม่ค่อยได้ร้องเพลง
นี่แหละปัญหาล่ะค่ะ
เหมือนกันครับมีสิทธิ์เราให้ตัวช่วยสามแผ่นนะครับ
ต่อหนึ่งยกแต่ว่าบอกมาก่อนนะครับว่าจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ตอนนี้คิดอะไรอยู่คะพี่เบิร์ต
คือถ้าเกิดเขาใช้เนี่ย
ถ้าเกิดมันมันผิดแค่คำเดียวหรือว่าอะไรอย่างนี้

ค่ะ เอ่อแต่แต่ถ้าเขาไม่ใช้เนี่ยคือ

แล้วเขาไม่ใช้แล้วนี่ขู่กันป่ะคะเนี่ย
มีหยอดอย่างนี้ไว้ด้วยหวาดเสียวหนักเข้าไปอีก
เพราะฉะนั้นตัดสินใจแล้วขอให้โชคดีนะครับ
พร้อมนะครับค่ะยกที่หนึ่งเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่หนึ่งเพลงมาครับ

ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้กับใครไปเรื่อย
ไม่ใช่ไม่เหนื่อยกับการรอคอยให้เธอเห็นใจ
แต่ที่ทำเฉยเฉยไม่เอ่ยไม่พูดอะไร
เพราะถึงยังไงเธอก็เลื่อนก็ไหลอยู่ดี
ร้องไห้ก็แล้วตามหึงก็แล้วเธอยังไปต่อ
ไม่เคยจะพอมันจุดอิ่มตัวของเธอไม่มี
จึงได้แต่ภาวนา ให้เธอเห็นค่าความดี
ที่ไม่ยอมหนีเพราะยังมีหวังในใจ
เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้
ลองให้เต็มที่ไปมีคนนอนคนนี้

เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้
เอาให้เต็มที่รับรองไม่มีฉันไปกวนใจ
แต่หากมีสักนิด ที่เธอฉุกคิดขึ้นได้
ให้รู้ว่าหัวใจฉันรอแบบคลอน้ำตา
ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้
ลับหลังอยู่เรื่อย
ไม่ใช่ไม่เหนื่อยแต่เพราะรักเธอจึงยอมเรื่อยมา
ถ้าหากเธอเห็นใจ ก็อยากให้เธอรู้ว่า
ฉันเสียน้ำตาเพราะเธอไม่พอสักที
เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้
ลองให้เต็มที่ไปมีคนโน้นคนนี้ตามสบาย
เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้
เอาให้เต็มที่รับรองไม่มีฉันไปกวนใจ
แต่หากมีสักนิด ที่เธอฉุกคิดขึ้นได้
ให้รู้ว่าหัวใจฉันรอแบบเคราะห์น้ำตา
ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้ลับหลังอยู่เรื่อย
ไม่ใช่ไม่เหนื่อยแต่เพราะรักเธอจึงยอมเรื่อยมา
หากเธอจะใจร้ายหลายใจไม่ยอมเลิกรา
ฉันก็ไม่ว่าเมื่อเธอพอ จะรออยู่ตรง
จังหวะเนิบเหมือนกันนะฮะควบอยู่เหมือนกันนะฮะ
ยกที่หนึ่งนะครับของคุณซิมเพลงเมื่อไหร่จะพอนะครับของคุณเดือนเพ็ญ อำนวยพรนะครับ ด้านล่างนี่
เขาก็ช่วยร้องด้วยนะคุณป่านะเห็นตอนจบนี่เขาทำตาดำเหลือกไปข้างบนแล้วแบบ
ได้อย่างนี้เลยอะ ได้จริงเหรอคะพี่เบิร์ต โอ้โห ได้ครับผมตอนนี้นะครับ
ก็ทำหน้าที่กันไปครบทั้งสองท่านแล้วนะครับคุณเบิร์ตก็ร้องแล้ว
คุณซิมก็ร้องแล้วเพราะฉะนั้นก็มาถึงการ เฉลยกัน
เชิญคุณเบิร์ตข้างบนเลย นะครับเชิญครับ มา เชิญค่ะพี่ เบิร์ต ตอนนี้สุขภาพจิตใจเป็นไงบ้างฮะ
ตอนนี้คิดอยู่อย่างเดียวตอนนี้ ขึ้นทางด่วนตรงไหน คิดว่าอะไรฮะ
ไม่ต้องรีบเดี๋ยวเราเปิด Google ได้ อยากให้อยู่นานๆก่อน
ว่าจะต้องกลับบ้านแล้วคุณซิมอยู่ต่อคุณเบิร์ตเป็นไงครับ จริงแล้ว
ไม่ได้เสียใจนะฮะแต่ว่ารู้สึกเสียดายแค่นั้นเอง
มันมีอะไรล่ะที่จะทำแล้วจะสามารถทำเงินได้เยอะขนาดนี้อะไรอย่างนี้
ในช่วงนี้ด้วยนะครับ ใช่ครับแล้วใช้เวลาที่น้อยแล้วก็เป็นความสามารถ
ที่เรามีอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันน่าเสียดายตรงนี้มาก
แต่ก็อย่าเพิ่งจิตตกไปเพราะว่าเรายังไม่ได้ฟังคำเฉลยเลยไม่แน่อาจจะร้องได้แล้ว
ก้าวเข้าสู่เพลงที่สองไปด้วยกันทั้งคู่ประคับประคองกันไปเพื่อชิงเงิน
กันไปคนละล้านก็ได้นะคะมาดูกันนะครับยกที่หนึ่งนะครับ
คุณเบิร์ตกับคุณซิม ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เอาละครับตอนนี้จากการตรวจสอบเหตุการณ์ที่เรา ไม่อยากให้เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นแล้ว
มีหนึ่งท่านในสองท่านนี้ร้องถูก และอีกหนึ่งท่านร้องผิด
แค่เพียงยกที่หนึ่งก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้นเมื่อมีนักสู้เพียงคนเดียวเท่านั้นที่ร้องได้ในยกนี้
ใครจะเป็นฝ่ายที่ชิงเงินทุนสะสม หนึ่งหมื่น บาทนี้ไปได้มาลุ้นกันครับ
ผู้ที่ร้องได้ก็คือ
ผู้ที่ได้อยู่ต่อก็คือ

คุณซิมร้องได้นะครับ
คุณเบิร์ต ร้องผิดนิดเดียว

ร้องอย่าทำร้ายใจ
ด้วยการหนีไปจาก
ฝัน

ท่อนที่สองด้วย รู้ตัวด้วยไงประเด็น สะดุดตรงนี้

แต่ทำไมมันปากมันไม่ไปก็ไม่รู้

คุณเบิร์ตร้องผิดนะครับก็รับเงินทุนสะสมนะครับ

และได้ไปชิงเงินล้านกับนักสู้คนใหม่ นะครับ

ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันครับ

ไม่ต้องย้ายช่องค่ะดูกันต่อเลยค่ะ
ชีวิตเข้มข้นเสมอค่ะกับเกมต่อชีวิตค่ะ
ครับวันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ

คุณเบิร์ตนักสู้ผู้ชนะศึกหนึ่งสมัยของเรา
ก็ต้องจบเส้นทางการสะสมเงินทุน
แต่เพียงเท่านี้กลับกลายเป็นคุณซิม
แม่ค้าคนขยันของเรา
ที่พลิกชิงเงินทุนหนึ่งหมื่นบาทมาได้สำเร็จ
ยกหน้าศึกชิงล้านของคุณซิม

จะดุเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนห้ามพลาดครับ
ครับผมวันนี้นะฮะขอบคุณรายการร้องได้ให้ล้านนะครับผม
ที่ให้โอกาสผมนะฮะได้มาร้องเพลง
เพื่อมีทุนไปทำร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ

อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับผม

ลุงนพรัตน์พ่อที่แสนดีทำทุกอย่างเพื่อลูกด้วยความรัก

พูดไม่ได้เดินไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ผมจะต้องทำกิจกรรมดูแลเขาก่อนที่จะออกไปทำงาน
ขับรถไปก็เป็นห่วงไปคือหวาดวิตกกังวล เรื่องลูกชายครับผม
ออกทีวีครั้งแรกอยากพูดอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้าน
ก็อยากให้ทั้งบ้านเปิดดูทางไทยรัฐทีวี

ทั้งที่รู้สึกได้ตลอด
ว่านอนกอดคนที่นอกใจ
ห้องนอนของคนจนจน

สน คนจน อย่างเรา
คุณนบและคุณซิม
ร้อง